อย่างซาร่าคาซิงกินี่พร้อมกับประเด็นที่หลายๆคนสงสัยกันบ้างดีกว่า
ถึงไม่ยอมเซ็นรับรองบุตรสักทีนึงนะคะ
ซึ่งสาวซาร่าเองก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าไม่ซีเรียส
เพราะว่าเรื่องนี้ผ่านมานานแล้วค่ะ
ยังคงเป็นประเด็นที่ยืดเยื้อมานาน
สำหรับกรณีของนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินี่และอดีตสามีหนุ่มไม้พิรัตน์
กับเรื่องที่ฝ่ายชายจะเซ็นรับรองทายาทคนแรกน้องแม็กซ์เวล
ซึ่งล่าสุดผู้เป็นแม่อย่างซาร่าเผยว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มานาน
โดยเจ้าตัวมองว่าไม่ให้ความสำคัญอะไรกับประเด็นนี้แล้ว
ขอแค่ไม้ดูแลใส่ใจลูกทำหน้าที่พ่อได้ดีก็พอ
และไม่ซีเรียสหากจะไม่มีการเซ็นใดในอนาคต
แต่จากนี้อยากให้ไม้ทำตามในสิ่งที่เคยเอ่ยปากไว้
ซึ่งในอนาคตอาจจะรอให้ลูกโตและให้ฝ่ายชายตกลงกับลูกเอง
ว่าจะดำเนินการอย่างไรค่ะ
มีการเซ็นรับรองบุตรมันผ่านระยะเวลาอีกอีกสองเดือนแม็กเวลก็จะส่งปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหน้าที่
พ่อจริงควรจะเขาเรียกว่าอะไรหน้าที่พ่อมันมีอะไรได้ตั้งหลายอย่างมันแค่กระดาษใบเดียวเขา
ถ้าคิดว่ายูทำอะไรไม่ได้ยูอย่าพูดดีกว่า
ขึ้นเขาจะเซ็นหรือไม่เซ็นมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงคือเจตนงตั้งแต่แรกเราไม่ได้เป็นคนขอเขาเป็นคนเอ่ยปากมาเองมันมีความรู้สึกว่าคนเราไม่ต้องพูดดีกว่าจะทำอะไรก็ทำเราก็เลยจะบอกเขาว่าแบบถ้าแบบคิดว่า you ทำอะไรไม่ได้ you อย่าพูดดีกว่าเพราะวันนี้ you พูดกับ I ได้
รอให้น้องโตดีกว่าแล้วคือมันเป็นสิทธิ์ของตัวน้องเอง
แล้วเราก็เป็นแค่แม่เราก็ไม่อยากจะแบบไปบงการชีวิตน้องขนาดนั้น
รอให้น้องเขาวันหนึ่งโตสื่อสารรู้เรื่อง
พ่อเขาก็ไปคุยกับน้องเองดีกว่าว่าเออจะให้พ่อเซ็นหรือไม่เซ็นอะไรนะคะ
เราก็เคารพการตัดสินใจของลูกเรา